ซุกแรงงานเถื่อนเป็นแรงงานชาวเมียนมาค่ะ
ไปในถัง๑๐๐ลิตรกับถังสองร้อยลิตรแบบนี้นะคะ
แล้วทั้งหมดกี่คนนับไปนับมาสิบเอ็ดคนค่ะ

ไอ้ถังนี้เขาไว้สำหรับผสมยาฉีดค่าย่าน่ะ
นี่ค่ะซุกมาในถังนี้ห้าคน

ถังละสองคนหรือสองถังถังละคน

แล้วนั่งอยู่กับคนขับอีกสองคนรวมเป็นทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะคะ
คนเนี่ยชายหกหญิงห้าเป็นแรงงานชาวเมียนมาทั้งหมดแหม
คือที่ตำรวจเข้าไปตามจับกลุ่มได้
เขาเห็นลักษณะรถกระบะคันนี้มีพิรุธค่ะ
เรียกให้จอดจะตรวจไม่หยุดนะคะ
ไม่อยู่สุดท้ายขับรถหนีตำรวจเขาก็เลยไล่ล่าไปนะ
แล้วจับได้ในที่สุดนะคะนี่เป็นแรงงานเถื่อนทั้งหมดเลยนะคะ
แรงงานเถื่อนชุดนี้เนี่ยหลบหนีเข้ามาตามเส้นทางจากชายแดนบ้านบ้องตี้
แล้วก็กำลังจะเดินทางเข้าพื้นที่ตำบลศรีมงคลอำเภอไซโยก
กาญจนบุรีนะคะแต่สุดท้ายไม่รอดนะคะ
ไม่รอดสายตาในอำเภอไซโยกค่ะ
คุณสาวิทเจียมจิรพรนะคะสุดท้ายแล้วนำเจ้าหน้าที่เนี่ย
สกัดจับได้ทันตาแบบนี้ค่ะ
คนขับชื่อว่านายประสิทธิ์กล้าหาร
เป็นคนที่เป็นทั้งคนขับรับจ้างด้วยนะคะ
การสกัดจับครั้งนี้เนี่ยคือคุณผู้ชมเห็นนะคะ
สุดท้ายแล้วรวบตัวได้ทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดคนค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นนายประสิทธิ์ยอมรับสารภาพบอกว่า
ตัวเองเนี่ยอาชีพดั้งเดิมคือเป็นอาชีพทำอาชีพไร่มันสับปะหลัง
แต่ว่ารายได้มันไม่พอก็เลยต้องหารายได้เสริมนะฮะ
หารายได้พิเศษรับจ้างขนแรงงานเถื่อน

นี่เขาเรียกว่าขบวนการนำเข้าแรงงานเถื่อนเลยนะคะ
เขาบอกว่าจะได้ค่าหัวต่อหัวหนึ่งหมื่นห้าพันถึงสองหมื่นบาท
ไปส่งให้กับนายหน้าเพื่อไปทำงานที่ปฐุมธานี

ก็เลยนำตัวทั้งหมดไปส่งพนักงานสอบสวนสพไซโยกท้องที่ที่สามารถรวบตัวได้นะคะ

นำเข้าโดยผิดกฎหมายแล้วก็พรบเรื่องของควบคุมโรคติดต่อด้วยนะ
ปัญหานี้มันมีอยู่สองปัจจัย
ปัจจัยแรกคือแรงงานอยากจะมาทำงานในประเทศไทยเอง

หน้าตีคือนายจ้างคนไทยเนี่ยอยากได้
ช่วงที่กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเขาเปิดให้ลงทะเบียนเอาเข้า
หรือว่าต่ออายุทำอะไรให้มันถูกกฎหมายเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับแรงงานต่างชาติ
คุณไม่ ทำไง ไม่ ทำ ก็ไม่ทำ อืม ค่ะ
แล้วมาทำแบบนี้บ้านเมืองเสียหายโดยเฉพาะยุคโรคระบาดนะครับ
ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยอย่าเห็นแก่ตัว

ใช่ค่ะตอนระบาดระลอกสองก็เนี่ยแรงงานนำเข้าแบบนี้ค่ะ